ไปดูเรื่องของการแห่กระถิ่นในช่วงที่เขาฮิตฮอตกัน
ที่ผ่านมาว่าแต่ละที่แต่ละทางเนี่ยบรรยากาศคึกคักขนาดไหนครับ

เชื่อว่าหลายคนคงจะได้ไปร่วมงานทอดกระถิ่นกันอย่างคึกคัก

เราเลยเก็บภาพบรรยากาศการแห่กระถิ่นของชาวบ้าน

ขอบอกเลยว่าเป็นการแห่กระถิ่นที่แปลกและหาดูได้ยาก
ที่แรกพาไปดูชาวบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ซึ่งงานนี้ไม่ได้แห่ทางบกแต่เป็นทางน้ำ
บรรยากาศดูสนุกมากแต่ว่าเต้นกันเบานะจ๊ะ
กลัวเรือจะล่มจ้า
บรรยากาศสุดคึกคักนี้จัดขึ้นที่บริเวณลำน้ำวัดธารวดี
หมู่สามตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเป็นการแห่กระถิ่นประจำปี

ของภาคใต้หรือภายในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่มีการตั้งขบวนกระถิ่นทางเรือ
และแห่มาตามลำน้ำไปที่วัด
ซึ่งประเพณีนี้จัดขึ้นทุกปี
เพื่อร่วมกันรำลึกถึงพ่อท่านจบ
ที่เป็นพระเทราจารย์หมอแผนโบราณรักษาผู้คน

ทั้งชาวพุทธและชาวมุสลิมในย่านนี้
ไปต่อกันที่จังหวัดศรีสะเกด
ที่นี่เขามีการแห่กระถิ่นทางน้ำเช่นกัน
อีกทั้งยังมีการแข่งเรือพายด้วย
โห งานไม่ใหญ่แน่นะวิงานนี้มีทั้งการแห่กฐินทางเรือแถมมีแข่งเรือพายอีกด้วย

จัดขึ้นที่วัดศรีบึงบูล
ตำบลบึงบูลอำเภอบึงบูล

แล้วเหตุผลที่ต้องแห่กระถิ่นทางเรือ

ในพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขังสูงอยู่
จึงไม่สามารถจัดขบวนทอดกระถิ่นแบบปกติได้
ชาวบ้านจึงได้ทำการแห่กระถิ่นทางเรือ
เพื่อไปทำบุญให้กับวัดตามปกติ
หลังจากที่ไปทำบุญทอดกระถิ่น
อิ่มบุญกันเรียบร้อยแล้ว
ภายในงานยังมีการจัดแข่งเรือพายท้องถิ่น
เพื่อสร้างความสนุกสนานคลายเครียด

และเพื่อสืบสารประเพณีต่อไป

ไปดูการแห่กระถิ่นทางบกที่จังหวัดจันทบุรีกันบ้าง
แต่ขอบอกเลยว่าขบวนกระถิ่นของที่นี่
ไม่เหมือนที่ไหนไม่เหมือนอย่างไรไปดู
เห็นขบวนกระถิ่นแล้วบอกเลยว่าดู

และนี่คือบรรยากาศขบวนกระถิ่นของชาวบ้านในตำบลบ่อ
อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ที่ร่วมกันแห่ไปถวายที่วัดวังสรรพรส
อย่างที่เราเห็นชาวบ้านในพื้นที่
ต่างพากันนำรถพ่วงคางหรือรถซาเล้งเกือบร้อยคัน
ประดับตกแต่งด้วยการนำกิ่งไม้ขนมชุดสำหรับเด็ก
รวมทั้งผลไม้นานาชนิดมาแขวนประดับตกแต่งรอบรถอย่างสวยงาม
พอขบวนทั้งหมดมาถึงวัดเรียบร้อยก็จะทำพิธีสงฆ์
คือผู้ที่มาร่วมงานทุกคนต่างวิ่งไปแย่งขนม
และของที่นำมาตกแต่งขบวนรถซาเล้ง
ไม่ถึงสามนาทีของทุกอย่างหมดเกลี้ยงเลยล่ะจ้า

นี่ก็เป็นงานบุญอีกงานหนึ่งที่หาชมได้ยาก
เนื่องจากเป็นการจัดงานของชาวบ้านในบางท้องถิ่นเท่านั้น

ยอด ยอดกระถิ่นผมลองทวงถามคุณแม่ผมนะ แต่ละที่ไม่ธรรมดา
ส่งมาไหมคะ ว่ายังไง เรียบร้อยส่งมา
ส่งอะไรคะ ส่งเป็นขนมจีนน้ำยามาให้
เป็นงานกระถิ่นงานกระถิ่นอะไรมันมันน้ำจีนน้ำยา
คุณแม่ทำไมไม่ตอบแม่จะเอากระถิ่นใส่ลงไปในขนมจีน
แล้วก็มีกล้วยบดชี โอ้ครบเลย
เดี๋ยวนะคะอันนี้คือเป็นโรงทานหรืออะไรคะหนูจะได้ไปทาน

แม่ ยอดกระถิ่น
แม่กะนึกว่าถามเออยอดกระถิ่นกินกับอะไรก็ขนมจีนน้ำยา
เออเอาดีแล้วแหละนะคะจะได้อิ่มน้ำสำราญกันเนอะ